อยากมีบ้านกันหรือเปล่า คุณผู้ชมคนไหนอยากมีบ้านฟังดีๆมีข่าวดีมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ด้วยนะ
ส่วนหน้าร้อนแบบนี้เปิดแอร์กันไหมกระหน่ำกันไหมโอ้ถ้ากระหน่ำเข้าไปหนักๆหนักๆเปลืองไฟ
วันนี้มีเทคนิคประหยัดค่าไฟมาให้ด้วย ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ทอสเตรียมวงเงินไว้รวม แปดร้อย ล้านบาท โดยกำหนดอัตราดอกเบี้ย สาม ปีแรก ต่ำสุดเพียง สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
จากนั้นปีที่ สี่ จนถึงตลอดอายุสัญญา ลูกค้าสวัสดิการจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกค้ารายย่อยจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนนานสูงสุด สี่สิบ ปีครับ
ใครสนใจเนี่ยไปยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปีหน้า
ครับ เรื่องนี้ก็ต้องรู้ครับเพื่อรับมือกับอากาศร้อนแบบนี้และประหยัดไฟไปพร้อมๆกันเลย
โดยการไฟฟ้านครหลวงครับแนะนำวิธีเปิดแอร์อย่างประหยัดไฟและเย็นกายสบายกระเป๋าสตางค์
ง่ายๆเลยคุณผู้ชม เปิดแอร์พร้อมพัดลมนี่แหละ จะช่วยประหยัดไฟได้มากกว่าการลดอุณหภูมิของแอร์ครับ
เพราะว่าพัดลมจะเพิ่มความเร็วลม เพิ่มการเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดการระบายความร้อนของร่างกายครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเย็น
ขึ้นโดยที่อุณหภูมิห้องยังคงเท่าเดิมครับเขาแนะนำว่าให้เปิด ยี่สิบหก องศานะคุณผู้ชมคู่กับพัดลมเนี่ยจะเทียบเท่ากับอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนให้ระวังกันเลยแก๊งมิจฉาชีพออกอาละวาดครับโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำบลมาบโป่งอำเภอเมืองชลบุรี
เขาเตือนมิจฉาชีพที่อ้างตัวเป็นอาสามูลนิธิเพื่อการกุศลแล้วมาขอรับบริจาคตามร้านค้าบ้านเรือนนี่แหละ
พวกเขาจะนำเงินไปช่วยงานศพให้กับผู้เสียชีวิตที่ยากไร้ครับ อันนี้คือกลอุบายของเขา
มิจฉาชีพเนี่ยมันจะมาแบบแต่งตัวดีเลยนะพูดจาดีอ้างว่าได้รับอนุญาตจากสภ.พานทองและสภ.พนัสนิคมแล้ว
เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนี่แหละทำให้เหยื่อหลงเชื่อและบริจาคเงินไป
ซึ่งจริงๆแล้ว ทั้งสองสภ.นี้ทั้งพานทองทั้งพนัสนิคมไม่รู้เรื่องและทางมูลนิธิต้นสังกัดเองก็ไม่มีนโยบายออกรับบริจาคตามบ้านเรือนครับ
ฉะนั้นเตือนให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอย่าไปหลงเชื่อควรเช็คก่อนจะบริจาคนะครับ